ไปค้นหาไปหาตัวยายเตี้ย
ยายเตี้ยอายุเจ็ดสิบห้า แล้วเข้าไป หาเห็ด ไปไหนอะ

คือใช่

เขาต้องเข้าไปนะแล้วไปตามหาดูเส้นทางพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
มันไม่ใช่ง่ายเพราะว่าเข้าไปเนี่ยเส้นทางมันก็วิบากพอสมควรเลย
ฝ่าน้ำฝ่าป่านี่แหละค่ะอาสากู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราช
แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ฝ่าย ปกครอง เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ ทับลาน รถอะไร ก็มาได้อืม
หายายเตี้ยวัย๗๕ปียายแกเข้าไปหาเห็ดค่ะแล้วก็หลงหายไปในป่าเขาคอกวัวที่วังน้ำเขียวของโคราช
ดูภาพมุมสูง เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันออกตามหาหมดเลยนะ เดินเท้าก็เดิน ฮะ
รถมอเตอร์ไซค์วิบากเมื่อกี้กระบะยกสูง ใช่ อันนี้โดนแล้วมั้งเนี่ย
โดรนนี่ต้องไปทำอะไรล่ะดอม ตรวจจับความร้อนสิ หาดูว่าเอ๊ะมันมีกลุ่มความร้อนอยู่ตรงไหน นั่นใช่คนไหม อ๋อ
หาจนถึงตีสามอะยังไม่เจอตัวเลย ซึ่งช่วงค่ำวันที่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยนะ

ตอนนั้นน่ะที่โทรมาเนี่ยเยเตี้ย
ทีมค้นหาก็เลยต้องเร่งค้นหาคุณยาย

แล้วมาเจอตัวอีกทีช่วงบ่ายค่ะ
สภาพคือยายแบบหมดแรงแล้ว
เนี่ยเหรอ ใช่ใช่คือหมดแรง

ออกมาจากที่ป่าใช้เวลานับ

นี่ค่ะตอนที่ไปช่วยคุณยายนะ
ยายค่อยพลิกตัวค่อยพลิกตัว
คือยายเตี้ยเล่าแบบนี้ว่าทั้งคืนนอนอยู่บนต้นไม้
เอาแล้วยายกินข้าวกินน้ำยังไงก็ไม่ได้กินไง
พอตอนเช้าพยายามจะลงจากต้นไม้
แล้วมันพลาดตกลงมาก็เลยเจ็บที่ขาแบบนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก็เดินออกจากป่ามันก็ทุลักทุเลนะ
เพราะว่าบางช่วงก็ต้องเดินฝ่าลำห้วย
มอเตอร์ไซค์วิบาก เข้าไปแต่ขาออกมา อ๋อใช่
ด้วยความที่มีคุณยายมาด้วยนี่

แล้วก็มาขึ้นกระบะยกสูงพายายเตี้ยส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ยายปลอดภัยแล้วนะคะ